ลองฟังดูก็ต้องฟังความจากทั้งสองด้านทั้งในมุมของผู้เป็นพ่อและลูกชายคนเล็กนะคะ
คือพ่อเนี่ยค่ะอายุห้าสิบเก้าปีป่วยเป็นอำมพลึกครึ่งซีกก็พยายามที่จะจ้างรถออกตามหาลูกชายคนเล็ก
จนสุดท้ายรู้ว่าอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวแถวนนทบุรีไปหาถึงหมู่บ้าน
แต่ลูกชายไม่ให้เข้าหมู่บ้านลูกชายบอกว่าไม่รับดูแลให้กลับไปเลย
จนต้องพาพ่อไปโรงพักไปนั่งรออยู่ที่โรงพักค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะสพบางบัวทองที่นนทบุรีรปภหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านรัตนาธิเบศ
เรียกตำรวจให้มารับตัวพ่อไปที่โรงพักค่ะก็คือนายธนพัฒน์อายุห้าสิบเก้านะคะ
ต้องนั่งรถเข็นเป็นอำมพลึกครึ่งซีก
ตัวนายธนพัฒน์ นั่งอยู่ที่โรงพักพร้อมทั้งภรรยาใหม่

แล้วก็มีคนขับรถด้วยนะคะที่ขับรถไปส่ง

นายวินัยบอกว่าผมมาถูกจ้าง
ให้ช่วยขับรถตามหาบ้านของลูกชายคนเล็กของนายธนพัฒน์
รู้แต่ว่าอยู่แถวบางบัวทอง
นายวินัยบอกผมคุ้นแถวบางบัวทองเนี่ยคุ้นมากเดี๋ยวช่วยตามหา
ตามหากันตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานค่ะ
มาถึงบางบัวทองประมาณตีสามแวะนอนปั๊มน้ำมันจนแปดโมงเช้า
จนสุดท้ายเจอลูกชายคนเล็กของนายธนพัฒน์
แต่ลูกชายบอกว่าไม่สะดวกดูแล
รีบไปทำงานให้พาพ่อกลับไปเลย
ไม่ให้เข้าบ้านด้วยนะคะไม่ให้เข้าหมู่บ้านเลยด้วยซ้ำ
นางสาวระดาวันภรรยาใหม่ค่ะบอกว่าอยู่กินกันมาสี่ปี
ปกติสามีขับแท็กซี่อยู่แถวสมุทรปราการ
สัปดาห์ที่แล้วสามีน็อกเพราะเป็นเบาหวานเส้นเลือดตีบ
เธอบอกว่าเธอรับภาระดูแลไม่ไหว
ก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะตามหาลูกดีกว่า
ลูกของสามีลูกชายคนเล็ก
ก็เนี่ยไปหายืมเงินเหมารถออกตามหาลูก
แต่พอเจอลูกไม่ยอมรับพ่อ
พอเราให้เขาดูลูกเขา
ลูกเขาก็บอกใช่พ่อเขา

เขาไม่ได้ให้เหตุผล

ทั้งที่เราไม่ใช่ญาติพี่ ตอนที่เราฟังแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง ว่าที่ลูกเขามา
มันคิดว่าถ้าเจอกับตัวเรา
เราก็แบบจุกอะพี่
คุณผู้ชมคะตัวคุณพ่อค่ะ นายธน พัฒน์ พอเรา ให้เขา
หยิบรูปลูกชายสองคน
ที่เคยถ่ายเอาไว้ให้นักข่าวดู

แล้วก็บอกว่าพ่อเนี่ยนะพกติดตัวตลอดเลย

ถ้าลูกไม่ยอมรับพ่อก็ไม่โกรธ
ไม่ผิดหวังอะไรในตัวลูกหรอกไม่เป็นไร
มีอะไรจะ

ไม่มี

คุณลุงเลี้ยงเลี้ยงส่งเสียลูกเรียนจนจบใช่ไหม ใช่

ไปที่หมู่บ้านย่านรัตนาธิเบศ
ก็ที่เป็นบ้านของลูกชายคนเล็กนะคะ
ที่พ่อไปถึงแล้วก็ลูกชายคนเล็กไม่ให้เข้าหมู่บ้าน

ภาพจากกล้องวงจรปิดมา เจ็ด สิงหาคม เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
มีรถเก๋งสีแดงขับมาที่ป้อมรอปภ.
แล้วก็ติดต่อพูดคุยกับทางรอปภนะคะ
ก่อนที่จะขับเข้าไปในหมู่บ้าน
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่จังหวะที่มาถึงมาคุยกับรอปภด้านหน้า
แล้วก็จะมีคนลงมาจากรถเก่งนะคะ
เป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายสองคน
นายธนพัฒน์ผู้เป็นพ่อเนี่ยนั่งรออยู่ในรถ

ช่วงแปดนาฬิกาสิบสองนาทีลูกชายขี่บิ๊กไบท์ออกมา

แป๊บเดียวอะนาทีสองนาทีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ขี่รถออกไปเลย

นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีตำรวจสายตรวจมาที่หมู่บ้าน
เพื่อมาคุยกับทางภรรยาใหม่ของนายธนพัฒน์ผู้เป็นพ่อ
แล้วทั้งหมดก็ถูกเชิญออกไปจากหมู่บ้านค่ะ
คือทางรอปภของหมู่บ้านบอกแบบนี้นะคะ
คือตอนแรกเนี่ยรถเก๋งสีแดงคันนี้บอกว่ามาขอดูบ้าน
แต่สำนักงานของหมู่บ้านยังไม่เปิด
ก็บอกว่าเข้าไปด้านในหมู่บ้านไม่ได้นะ
แต่ให้ขับเข้าไปนิดนึงแล้วจอดรอดูก็แล้วกัน
หลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่องราวตามที่เห็นในคลิปนะคะ
พอลูกบ้านขี่รถออกมา
ก็เหมือนกับคุยแป๊บนึงแล้วก็ออกไปเลย
บอกรอปภว่าให้เชิญทั้งหมดในรถสีแดงคันนี้
ออกไปจากหมู่บ้านนะให้เชิญออกไปเลย

รอปภก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
โทรเรียกตำรวจให้มาช่วยเคลียร์ดีกว่า
ตินักข่าวของเราก็เลยมีโอกาสได้คุยกับลูกชายคนเล็กค่ะ
ตัวลูกชายคนเล็กของนายธนพัฒน์บอกติว่า
อยากให้ฟังข้อมูลจากมุมผมหน่อย
พ่อผมเนี่ยเจ้าชู้มาก
ทิ้งครอบครัวคือทิ้งผมทิ้งแม่ไป
ปีไม่เคยติดต่อมาเลยสักครั้ง
ถ้าจะต้องให้ผมสงสารพ่อ
ผมเลือกสงสารแม่ดีกว่า
คือเขาไปอยู่กับเมียใหม่แล้ว
แล้วพอเขาป่วยเป็นอมภาษณ์ขึ้นมา
เมียเขาก็เลยเมียใหม่เขาก็จะเอามาทิ้งให้ผม
ถ้าจะให้ผมสงสารนะผมสงสารแม่ผมมากกว่า
ที่จะต้องทนอยู่กับเขามาตั้งนาน
แม่ผมบอกว่าถ้าเอาเขามาแม่แม่ก็จะไม่อยู่
แล้วให้ผมเลือกเลือกอันไหนดีอะ
อืมนี่คือข้อมูลจากลูกชายคนเล็กนะคะ
บอกเหตุผลของผมมันเป็นแบบนี้
สุดท้ายค่ะตำรวจสพบางบัวทองบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวให้ทางคุณพ่อนะคะตัวนายธนพัฒน์เนี่ย
อยู่ในความดูแลของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งก่อน
แต่คุณพ่อมีลูกชายสองคนใช่ไหมคะนี่คือลูกชายคนเล็ก
เจ้าที่บอกว่าเดี๋ยวประสานตามหาลูกชายคนโตก็แล้วกัน
ลูกชายคนโตอาจจะพร้อมรับคุณพ่อไปดูแลค่ะ